ทีนี้เมื่อวานเนี่ยย้อนไปดูบรรยากาศเมื่อวาน
เอาจริงเมื่อวานถือว่าเป็นหมายข่าวที่นักข่าววิ่งกันขาควิดเหมือนกันนะ
มันหลายที่หลายจุดเหลือเกินที่ต้องตาม

เพราะว่าช่วงสายนี่คนที่ยืนอยู่ข้างบิ๊กโจ๊ก
ทนายกระดูกเหล็กค่ะ ทนายอนัญชัยนั่นเองอืม
เปิดตัวเป็นทนายความให้กับบิ๊กโจ๊ก
รวมถึงลูกน้องของบิ๊กโจ๊กทั้งแปดคนด้วย
แล้วเมื่อวานนะให้สัมภาษณ์อยู่นานเลยนะคะ
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าขอสู้ทางกฎหมาย
เนี่ยไม่ใช่การเอาคืนนะไม่อยากทุบหม้อข้าวตัวเอง
โจ๊กค่ะมาพร้อมกับทนายอนัญชัย
ซึ่งได้รับมอบหมายได้รับมอบอำนาจมาทำหน้าที่เป็นทนายความส่วนตัวนะคะ
กรณีที่มีการออกหมายค้นบ้านพัก
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยาที่ผ่านมา แล้วก็บอกว่าเป็นการขอหมายโดยมิชอบ
เช่นคำขอหมายจับไม่ได้ระบุยศหรือว่าตำแหน่งตำรวจแปดนาย
หรือว่าคำขอหมายค้นไม่ได้มีการแจ้งว่าบ้านพักนั้นเนี่ยเป็นบ้านพักรองผบตร.
เชื่อว่าเรื่องนี้ทำเป็นขบวนการเพื่อปกปิดข้อได้จริงต่อสาร
นี่ไงที่บิ๊กโจ๊กออกมาพูดตั้งแต่วันแรกเลยว่าเป็นการหลอกสารเป็นการหลอกสารเนี่ยนะคะ
แล้วก็ย้ำด้วยว่ารู้นะว่าใครเป็นคนสั่งการนั่นแปลว่าอะไรตอนนี้ในข่าวของเรานะดอม
ไม่รู้เพราะว่าพบตรท่านก็บอกว่าท่านไม่ได้สั่งถูกไหม
แต่ว่าบิ๊กโจ๊กบอกตั้งแต่วันแรกแล้วผมรู้ผมรู้ว่าใครและผมก็จะดำเนินการด้วย
ลองนึกตามดูสิว่าใครน่าจะกล้าถึงขนาดสั่งให้ไปบุกค้นบ้านรองผบตร.
พี่รู้ เออ แต่พี่บอกไหม

นี่แหละคุณผู้ชมดังนั้นบิ๊กโจ๊กก็เลยบอกว่าขอใช้กฎหมายสู้
ไม่อยากจะใช้วิธีรุนแรงไงไม่อยากจะทุบหม้อข้าวตัวเอง
ถ้าเกิดเปิดเรื่องขึ้นมาเมื่อไหร่นะใช้คำนี้เลย
ตายเรียบทั้งสตชค่ะ
ผมไม่อยากทุบหม้อข้าวตัวเองนะ
คือผมอยากให้ตำรวจที่เขาไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาได้มีทางเดินบ้างนะ
ถ้าผมทุบหม้อข้าวเมื่อไหร่เปิดเมื่อไหร่นะ
ก็ตายกันทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วผมก็สงสาร น้องๆผู้กำกับนะ

คำคำว่าเอาคืนหมายว่าต้องไปเปิดคดีใหม่ถูกไหม
ต้องไปไล่ล่าใหม่ถูกไหมครับ
เขาทำผมเรื่องนี้ผมรู้ว่าเฮ้ยเส้นทางงานเงินของคุณเนี่ย
มันไปถึงใครนะวันนี้ผมมีเยอะนะครับนะ
ว่าเส้นทางเงินเนี่ยมันไปถึงใครเป็นหลายร้อยอะ
แล้วนี่ค่ะหลังจากที่ให้สัมภาษณ์ช่วงสายแล้วนะ

บิ๊กโจ๊กกับทนายอนัญชัยพร้อมกับแปดนายตำรวจ
ก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะคะที่สำนักงานทนายทนายอนัญชัย
เพื่อที่จะขอต่อสู้ตามกฎหมายทวงความเป็นธรรมค่ะ
คดีนี้เนี่ยทนายอนัญชัยบอกว่ารับผิดชอบสองส่วน
ส่วนไหนบ้างส่วนแรกเลยคุณผู้ชม
กรณีกันแกล้งบิ๊กโจ๊ก ขอหมายค้นไม่เป็นธรรมครับ
สองก็คือตำรวจแปดนายที่ถูกออกหมายจับน่ะ
ว่ามีพิรุษหรือว่าส่วนใดที่ไม่ถูกต้อง
รวมถึงฝากถึงพนักงานสอบสวนชุดทำคดีนี้ด้วยนะ
บอกว่าให้ระวังเออระวัง
คนที่เอาข้อมูลราชการไปเผยแพร่ก็ต้องระวัง
เพราะว่าให้ทนายอนัญชัยพูดเองดีกว่า
ชุดพนักงานสอบสวนสอชทั้งหมด
คุณเตรียมตัวไว้ก็แล้วกัน ไม่มีมวยล้มต้มคนดู

พวกคุณไม่เคยคิดที่จะสรรเสริญเยินยอเขาเลยเหรอ

คุณเอาเขาตายเลยนะ เดี๋ยวเขาตายเลย

ฝากเตือนในคนที่มาเผยแผ่เนี่ย

เมื่อไหร่คุณนำสิ่งที่ถูกใจและไม่ถูกต้องอะ
แล้วคุณจะรู้ว่านรกมีจริง หุ ย อื้อฮือ จะรู้ว่านรกมีจริง ก็ลีลาลีลาพี่เปี๊ยกกันแบบนี้แหละทุก คดี ทุกคดีลองไล่ไปดูดินะฮะ เออ ครับ ค่ะคือความมั่นอกมั่น
เห็นไหมบอกแล้ว เออ ผมเอาตายนะผมเอาตายนะแล้วจะรู้นะว่านรกมีจริงซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ย ทนายอนันต์ชัยนะเขาเปลี่ยนฉายาให้บิ๊กโจ๊กเลยนะปกติเราจะได้ยินอะไรนะ ถูกต้องหลังจากนี้ต้องเป็นโจ๊กอัคนีมีทั้งขู่มีทั้งปลอบ อืมโจ๊กหวานเจี๊ยบ อ่า
ถามว่าอัคนีทำไมอัคนีคือไฟค่ะ ไฟที่แบบเผาทุกสิ่งทุกอย่างและมีความแข็งแกร่งอืม โอ้ ครับอืม เออยังไงก็ให้เผาให้เผาฝั่งตรงข้ามนะ เอออ่าใช่ให้ เผาฝั่งตรงข้ามไป เออ อย่าเผาฝั่งตัวเองอย่าให้ไฟมัน ลามมาใช่ไหม เออ เออ